ดำสร้างแต่ยังไม่มีอะไรใช่ไหม

นี่สามคนนั่นไปด้วย ได้บุญนะฮะ

วันแรกจนวันนี้หูไปจำไม่ได้นะ

เปลี่ยนไปเยอะนะแต่ว่าข้างในเออเปลี่ยนไปเยอะแต่ข้างในก็ดูแบบ

ดูสว่างพี่ดูแบบมีออร่า

เข้าไปข้างในมาก็สวยงาม ภาพออกมาคุณแม่ดูกระตันยูกระตันยู

เขาบอกวัดนี้ทำให้มดดำมีเป็นร้อยล้านเลยเหรอ?

ทำเมดีแล้ว เพราะใกล้แล้วก็ ทำไมอะ

ดีกว่า ท่านผู้ชมฮะแน่นอนว่าไทย

ตั้งแต่เวลาห้าโมงครึ่ง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

รวมตัวกันบริเวณสามย่าน

เคลื่อนขบวนลงถนนพระรามสี่
มุ่งหน้าไปสถานเอกอัครราชทูตเยอรมนี

เพื่อยื่นหนังสือและแสดงจุดยืนเจตนา

มีนักข่าวที่ลงพื้นที่หลายต่อหลายคนเลยนะฮะ

เราขอไปจุดแรกก่อนเนาะคุณหนุ่มเนาะ ที่ไหนฮะ

คุณศักดิ์สิทธิ์สวัสดีฮะ

ตอนนี้ นักข่าว มาแล้ว ครับตอนนี้ผมร่วมเดิน

บริเวณตรงข้ามหัวลำโพง

ตอนนี้ขบวนเริ่มเดินอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
หลังจากหยุดมาประมาณยี่สิบนาที
ด้านหน้าของผมขณะนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ

ปราศัยเป็นรถเครื่องเสียง

นำโดยครูใหญ่ขอนแก่นนะครับ

แล้วก็เพิ่งที่จะเริ่มเดินหน้ากัน
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ปราศัยที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ

ที่เป็นรถจักรยานนะครับ
เป็นรถจักรยานสีแดง
แล้วก็มีลำโพงอยู่ประมาณ

ก็เป็นรถปลาใสที่จะ
เป็นการนำขบวนของกลุ่มมวลชน

ประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยนะครับเป็นการเลียนเสียง เหมือน นะครับ อะไรนะคุณพ่อมีปัญหาอะไรนะ เดี๋ยวไปทุ่มแต่โพเดียม นี่นะครับ ขณะเดียวกันรถที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะครับเป็นรถ สามล้อนะครับเป็น
สามล้อจักรยานเนี่ยครับคุณผู้ชมมีการปั่นแบบนี้

น้ำมันนะครับแล้วก็มีลำโพงอยู่สี่ตัวนะฮะ
ลำโพงสี่ตัว ก็ครูใหญ่บอกว่าวันนี้จะปั่นไปถึงสถานทูตเยอรมนีนะครับ
ไม่มีเครื่องเสียงขนาดใหญ่แต่จะเป็นการปั่นจักรยานแบบนี้
ไปเรื่อยเรื่อยจนถึงสถานทูตเยอรมนีนะครับ นี่นะครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูสดขนาดนี้นะครับโดยรอบๆของรถเนี่ยนะครับ
ก็จะมีกลุ่มกาด คอยดูแลความปลอดภัยอยู่ตลอดด้วยนะครับท่ามกลางสื่อมวลชนด้วย
ตอนนี้ขบวนหยุดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ขบวนหยุดอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ข้างหลังนี้นะครับก็จะเห็นว่ากลุ่มมวลชนจำนวนมาก ก็ยืนรอกันเพื่อที่จะเดินขบวนต่อ
ตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับว่าทำไมถึงต้องหยุดขบวน ขบวนเพิ่งจะเริ่มนะครับ
เริ่ม ที่จะออกจากแยกสามย่านออกมาได้เพียงประมาณ สามร้อย สี่ร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ
ซึ่งเราไม่ทราบว่าวันนี้จะเดินไปถึงสถานทูตเยอรมนีช่วงเวลากี่โมง
ตอนนี้เริ่มเดินกันอีกครั้งแล้วนะครับให้คุณผู้ชมดูนะครับ
เริ่มเดินกันอีกครั้งแล้วโดยมีกาดเนี่ยควบคุมอยู่
แล้วก็มีครูขอนแก่นนะครับเป็นคนนั่งอยู่บนรถ เครื่องเสียงนี้
นี่เป็นภาพสดขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมครับส่วนการจราจรบน
ขณะนี้ก็มีการปิด ทุกเส้นทางแล้วนะครับเพื่อไม่ให้รถเนี่ยเข้ามาในพื้นที่
เพื่อที่จะให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมสามารถเดินไปได้อย่างสะดวกนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูนะครับนี่รถมีการทำขึ้นมาใหม่เลย
สีเนี่ยเป็นสีแดงนะครับจากการสังเกตเนี่ยเหมือนรถเพิ่งจะซื้อมาหรือทำมา เองเนี่ยนะ
แล้วก็มีการติดเครื่องเสียงเองด้วย นะครับนี่เป็นรถ
แล้วก็ตอนนี้มีการเปิดเพลงนะครับ เพื่อที่จะ ให้บรรยากาศเนี่ยเป็นไปอย่าง ดี
แล้วก็จากการรักษาความปลอดภัยต่างวันนี้การเดินขบวนเป็นไปได้อย่างสงบนะครับ
ขณะเดียวกันอีกด้านหลังของผมนึงก็จะมีขบวนอีกหนึ่งขบวนนะครับเป็นขบวนเวทีปราศัยเครื่องเสียงขนาดใหญ่
อีกหนึ่งขบวนอยู่ด้านหลังท้ายขบวนเลยนะฮะตอนนี้มวลชนจำนวนมากก็ทยอยเดินเท้ากันเรื่อยๆนะครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูขณะนี้ ถ้าขบวนหัวแถวขนาดนี้นะครับ
ที่เราสังเกตเห็นกำลังจะเข้าใกล้ กับสภากาชาติไทยแล้วนะครับ ขบวนหัวแถวเข้าใกล้สภากาชาติไทยแล้ว
ขณะเดียวกันข้างทางริมฟุตปาดนะครับก็มีประชาชน ก็ยืนชูสามนิ้วแล้วก็
ส่งเสียงโหร้องให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยตลอดการเดินทางนะครับ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะครับ
ขบวนเพิ่งจะเริ่มเดินนะครับแล้วก็คงต้องเดินไปเรื่อย
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรในขบวนเดี๋ยวจะรายงานกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากหน้าวัดหัวลำโพงครับ
คุณผู้ชมครับจุดที่ผมยืนรายงานอยู่นี้คือบริเวณด้านหน้าขบวนของกลุ่มคณะราษดรนะครับ
ซึ่งณตอนนี้อีกเพียงประมาณสี่สิบเมตรจะถึงแยกอังรีดูนังแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ในส่วนนี้เป็นกลุ่มกาดของกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้นะครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่ากลุ่มกาดนั้น
จะคอยเป็นด่านหน้าที่จะมีการเคลียร์พื้นที่บริเวณส่วนนี้เคลียร์พื้นที่ทั้งสื่อมวลชน
เคลียร์พื้นที่ทั้งประชาชนคนธรรมดาทั่วไปไม่ให้ลงมาบนถนนเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ให้กับกลุ่มมวลชนที่อยู่ในขบวนนั่นเองนะครับบริเวณตรงจุดนี้คุณผู้ชมครับ
ด้านหน้าขบวนนั้นใกล้จะถึงแยกอังรีดูนังแล้วเป็นที่เรียบร้อยเหลืออีกเพียงประมาณสามสิบเมตรเท่านั้น
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับทางตำรวจสนปทุมวันทางตำรวจสนปทุมวันนั้นได้นำประกาศมาอ่านให้กับกลุ่มมวลชนได้ฟังนะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกพาติกรสอนชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันนั้น
นำประกาศจากเจ้าพนักงานดูแลการชุมนุมสาธารณะมาบอกนะครับว่าการชุมนุมในครั้งนี้ไม่มีการแจ้ง
ขอชุมนุมตามกฎหมายและให้ยกเลิกยุติการชุมนุมในเวลาตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ซึ่งระหว่างที่มีการอ่านประกาศนั้นคุณผู้ชมครับทางกลุ่มมวลชนได้ส่งเสียงตะโกนโหร้องและด่าทอ
จนทางตำรวจนั้นต้องล่าถอยกลับไปนั่นเองนะครับณตอนนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปครับว่าลักษณะของกาดที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้
ที่เป็นด่านหน้านั้นคุณผู้ชมครับจะมีการใส่ปอกแขนสีเขียวสะท้อนแสง
ยืนคล้องแขนกันจำนวนสองถึงสามแถวด้านหลังของกาดกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มแนวหน้าที่จะมีหมวกกันน็อก
ที่จะมีแว่นตากันน้ำที่จะคอยป้องกันน้ำหรือว่าอะไรต่างที่เกรงว่าจะมีการสลายการชุมนุม
บริเวณจุดนี้นะครับซึ่งด้านหลังของกลุ่มแนวหน้าคุณผู้ชมครับ
จะเป็นการชูป้ายสองป้ายด้วยกันคือป้ายหยุดก่อนให้รอหน่อยแล้วก็ เดินต่อไปข้างหน้านะฮะ
ซึ่งสองป้ายนี้จะคอยส่งสัญญาณถึงกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณพื้นที่ด้านหลังให้
ให้รู้ว่าบริเวณพื้นที่ด้านแถวหน้านั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ลายรอบถนนพระรามที่สี่นะตอนนี้ ยังคงมีการเปิดการจราจรบริเวณฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังสามย่านตามปกตินะครับ
แต่บริเวณฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปคลองเตยนั้นมีการปิดการจราจรแล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งณตอนนี้อย่างที่บอกไปครับ
ทางกลุ่มมวลชนนั้นเดินทางมาถึงบริเวณแยกอังรีดูนังแล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งระหว่างนี้ตามแนวลายทางบริเวณพื้นที่นี้
อย่างที่บอกไปครับจะมีป้ายมีข้อความต่างที่จะประท้วงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีรวมถึงข้อความต่างด้วย
โดยขณะนี้มีกลุ่มมวลชนกลุ่มประชาชนทั่วไปก็คอยส่งเสียงให้กำลังใจคอยที่จะชูสามนิ้วให้กับกลุ่มมวลชนที่อยู่ภายในขบวนด้วย
มีการมีการกั้นบริเวณส่วนนี้ไว้และเบี่ยงให้กลุ่มมวลชนเนี่ยไปใช้ถนนพระราม
สี่ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปสามย่านแทน
ซึ่งมีบุคคลสำคัญมีคนป่วยอยู่
ทำให้กลุ่มมวลชนนั้นต้องใช้พื้นที่บริเวณเนี่ยอย่างที่บอกไป
ต้องเบี่ยงบริเวณตรงแยกอังรีดูนังตรงนี้

กลุ่มกาดในวันนี้มีสองกลุ่มหลักด้วยกัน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

ตั้งแต่เวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาของกลุ่มคณะราชจนถึงขณะนี้นะคะ
ยังไม่สิ้นสุดท้ายขบวนนะคะยังอยู่ที่บริเวณแยกสามย่าน
ซึ่งจะเห็นได้ว่าการเคลื่อนขบวนของกลุ่มคณะราษฎรของกลุ่มราศดรหกสามในวันนี้นะคะ
เป็นลักษณะของการเคลื่อนขบวนโดยที่มีเวทีย่อยมีเครื่องเสียงย่อยตามเส้นทางต่างนะคะ
โดยที่หัวขบวนนั้นคาดว่าจะเลยจุดบริเวณแยกสารแดงไปแล้ว
แต่เนื่องจากว่าบริเวณหัวขบวนเครื่องขยายเสียงนั้นเป็นเครื่องขยายเสียงเคลื่อนที่ขนาดเล็กนะคะ
เสียงจึงไม่ค่อยดังค่ะเราจะเห็นได้ว่าระหว่างทางนั้นนะคะ
ก็จะมี รถเครื่องเสียงนะคะอยู่ตลอดทางเพื่อที่จะเป็นการประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้กับผู้ชุมนุมที่เข้ามาร่วมชุมนุมในวันนี้ค่ะ
โดยกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเคลื่อนออกจากบริเวณแยกสามย่านถนนพระรามสี่
เป็นจุดที่กลุ่มผู้ชุมนุมนัดกันก็คือบริเวณสามย่านนะคะ
จากนั้นก็จะเคลื่อนไปตามถนนพระรามสี่ผ่านแยกสารแดงไปถนนวิทยุ
เลี้ยวขวาไปทางสาธรณ์ใต้เพื่อไปที่สถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย
โดยยืนยันนะคะว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นจะไม่มีการหยุดเพื่อที่จะปราศัยกล่าวโจมตี
แต่จะมีการเคลื่อนขบวนแล้วก็หยุดขบวนเป็นระยะเพื่อจัดริ้วริ้วของขบวนนั้นให้มีความสวยงามค่ะ
โดยในส่วนของการเคลื่อนขบวนในวันนี้นะคะเมื่อออกจากถนนพระรามสี่แล้วไปถึงบริเวณแยกสารแดงนะคะ
ก็จะเปลี่ยนไปใช้ถนนพระรามที่สี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ในส่วนของการแนะนำในส่วนของการจราจรที่มีการหลีกเลี่ยงนะคะ
ก็มีการแนะนำมาจากทางตำรวจบอกว่าถนนที่หลีกเลี่ยงได้เนี่ยก็คือบริเวณถนนพระรามที่หนึ่งบรรทัดทอง
ถนนสารแดงถนนอังดีดูนังถนนสุรวงศ์ถนนคอนแวนถนนราชดำรินะคะ
ก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงไปได้
ส่วนของการปลาใสของแกนนำก็คือนายอัตภพลบัวพัฒน์นะคะ
ครูใหญ่ขอนแก่นก่อนที่จะมีการออกจากแยกสามย่าน
ก็ยืนยันว่าทุกคนที่มาชุมนุมในวันนี้เป็นแกนนำ
เป็นแกนนำเพื่อที่จะมาชุมนุมเพื่อขับไล่รัฐบาลของผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ
โดยยืนยันว่าการชุมนุมในวันนี้จะเป็นไปตามกฎจะเป็นไปตามสิทธิข้อเรียกร้องต่างนะคะ
เมื่อกลับมาที่บริเวณแยกแยกสามย่านในขณะนี้นะคะ
เราก็จะเห็นได้ว่าอ่าภาพที่เห็นอยู่นั้นก็จะเป็นรถที่
เป็นรถสำหรับขนน้ำต่างนะคะ

กำลังที่จะเข้ามาถึงบริเวณรถถ่ายทอดสดของไทยรัฐทีวีแล้วนะคะ
จะเห็นได้ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
มีการแยกขบวนออกเป็นสองตอนนะคะ
โดยตอนแรกนั้นออกไปจากบริเวณแยกสามย่านแล้วนะคะ
จากนั้นก็จะไปที่บริเวณแยกสารแดงแล้วเปลี่ยนใช้ถนนอีกด้านหนึ่ง
และตอนนี้ก็เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมตอนที่สองนะคะ

โดยสังเกตว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้น เตรียมความพร้อมค่อนข้างมากค่ะ
วันนี้มีหมวกนิรภัยที่จะเตรียมความพร้อมในการเข้าไปที่สถานทูตเยอรมนีค่ะ
แล้วนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากแยกสามย่านค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
นี่ครับนี่คือบรรยากาศสดของ กลุ่มคณะราชนะครับคุณผู้ชม
แน่นอนว่าอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่อีกสักนิดนึงก็น่าจะถึงสถานทูตเยอรมนีแล้ว ครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูรอเราอยู่หน้าสถานทูตเยอรมนีฮะ
คุณจีรายุทธ์ครับ
พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าของสถานทูตเยอรมนีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ณเวลานี้ครับ สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีแม้มวลชนของคณะราษฎร หกสาม ยังเดินขบวนมาไม่ถึงบริเวณสถานทูตเยอรมนีนะครับ
แต่บริเวณด้านในครับคุณผู้ชมครับจะพาไปดูภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจของกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
ได้มีการตั้งกำลังพร้อมกับสวมชุดเต็มรูปแบบของตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ
ได้มีการ วางกำลังกันเต็มบริเวณด้านหน้าของสถานทูตเยอรมนีเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
โดยตำรวจที่มา ประจำการอยู่ที่บริเวณสถานทูตเยอรมนีนะครับมีทั้งหมดหกกองร้อยนะครับ
ซึ่งแต่ละรอบนะครับก็จะมีการเปลี่ยนสลับกันรอบละสองกองร้อยนะครับ
ซึ่งทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่ากำลังเพียงหกร้อย ขออภัยครับกำลังเพียงหกกองร้อยก็เพียงพอสำหรับในการดูแลความเรียบร้อย
ยังบริเวณด้านหน้าของ สถานทูตเยอรมนีนะครับ
ส่วนบริเวณด้านในครับคุณผู้ชมครับจะด้านหน้าประตูครับจะเห็นว่านอกจากกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนแล้วนะครับ
ก็ยังมีทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลนะครับที่คอยยืนคุมประตูทางเข้าของ สถานทูตเยอรมนีนะครับ
ซึ่งประตูนี้จะเป็นประตูสองชั้นนะครับมีชั้นมีด้านมีด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับแล้วก็จะมีประตูด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งถูกวางกำลังไว้ ทั้งหมดแล้วนะครับส่วน บริเวณด้านหน้าครับคุณผู้ชมจะเห็น ตำรวจได้มีการวางรั้วเหล็กนะครับจำนวนสามชั้นด้วยกันนะครับซึ่งแต่ละรั้วนะครับ

ตามปกตินะครับแต่ว่าจะเหลือเส้นทางในการสัญจรเพียงเลนเดียวเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าบริเวณเลนซ้ายสุดที่ติดกับทางเท้านะครับจะมีรถของกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนจอดอยู่หลายสิบคันเลยนะครับส่วนบริเวณถัดมานะครับจะมีการตั้งกรวยจราจรไว้เพราะว่าณเวลานี้นะครับมีมวลชนบางส่วนที่ไม่ได้ร่วมเดินขบวนนะครับมาปักหลักรออยู่ที่บริเวณ

ยังสามารถเกาะติดสถานการณ์ได้นะฮะจบจากข่าวใส่ไข่คงเป็นไทยรัฐนิวโชว์

ขณะเดียวกันรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานฮะ

รับการชุมนุมของสถานทูตเยอรมนีเนี่ย
ได้เตรียมกำลังตำรวจไว้ดูแลความปลอดภัยเนี่ย

กองร้อยนี่ก็ประมาณหกร้อยยี่สิบคนนะครับ
ส่วนกรณีที่มีกลุ่มคนเสื้อเหลือง
แล้วก็กลุ่มคณะราชตอนนี้จะมีสองกลุ่ม

ตำรวจเป็นคนกลางในการแก้ปัญหา
แก้ไขปัญหาก็ได้ประชาสัมพันธ์และประสานงาน
แกนนำทั้งสองฝ่ายว่าหากหลีกเลี่ยงการประทะกันได้เนี่ย
จะดีที่สุดเพราะไม่อยากให้ปะทะกันถูกต้อง
ทางด้านพลตำรวจตรีปียะเนี่ยกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า
ตามปกติเนี่ยไม่อนุญาตให้ชุมนุมบริเวณสถานที่ที่ละเอียดอ่อน
ถ้าจะมาชุมนุมต้องปฏิบัติตามเงื่อนไข ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะห่างจากสถานทูตการใช้เครื่องขยายเสียง ครับ
ซึ่งวันนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เรียกว่าอีกฝั่งหนึ่งที่แบบว่าฝั่งปกป้องนะครับก็คือ
ถ้าเรารู้จักกันจริงทนายนกเขาคุณนิติธรล้ำเหลือเนี่ยนะฮะได้แจ้งการชุมนุมตามขั้นตอนตามกฎหมายแล้ว
ขณะที่ฝั่งราศดรเนี่ยยังไม่ได้การแจ้งการชุมนุมหากมาชุมนุมเนี่ยจะถือว่าผิดกฎหมายทันที
ซึ่งพยายามเลี่ยงเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
จำเป็นต้องทำความเข้าใจกับผู้ที่มาชุมนุมเรื่องกำหนดระยะเวลาการชุมนุม
หากผู้ชุมนุมยังทำผิดกฎหมายตำรวจก็ต้องดำเนินการจากมาตรการจากเบาไปหาหนักครับ
อย่างที่บอกกันนะฮะ วันนี้เราติดตามกันเพราะฉะนั้นประชาชนณวันนี้พยายามหลีกเลี่ยงตั้งแต่แยกสามย่าน
เป็นการหาแนวร่วมซึ่งกันและกัน นะฮะ วันนี้หลายๆคนเนี่ย ก็ก็ขึ้นดูว่านายกจะพูดอะไรบ้าง ตกใจ ครับผม คุณจะส่งมาให้ผม
ก็มีหลายวาระ ตั้งแต่เช้าเลยนายกขึ้นตั้งแต่แต่วันนี้เป็นการประชุมที่นายกอยู่ยาวที่สุดนะฮะ เป็นการ

เราจะเห็นว่านายกอยู่ยาวปกตินายกจะไม่ได้อยู่ยาวขนาดนี้

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ลุกขึ้นชี้แจงในการประชุมร่วมรัฐสภา
ถึงประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่า
รัฐบาลมีการพูดคุยหารือกันเมื่อวันที่หกตุลาคม
โดยการเชิญหัวหน้าพักร่วมรัฐบาลมหารือว่า
ควรจะเดินหน้าเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลอย่างไรในสภา
รวมถึงแจ้งให้คณะรัฐมนตรีคอรมอทราบแล้ว
ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนนี้สภาก็จะพิจารณารัฐธรรมนูล
จริงแล้วอันนี้เป็นวาระพิเศษใช่ไหมครับ

จริงแล้วสภาเขาจะเปิดกันเดือนวันที่หนึ่งพฤศจิกาอยู่แล้ว

เขาก็บอกว่าในเดือนพฤศจิกายนสภาก็จะพิจารณารัฐธรรมนุน
น่าจะเสร็จในวาระที่หนึ่ง สองและสามในเดือนธันวาคม
แต่ก็ต้องยังคงประกาศใช้ไม่ได้
เพราะรอทำประชามติก่อน

โดยสัปดาห์หน้ารัฐบาลจะเสนอพรบประชามติเข้าสภา
ถ้าพรบเสร็จเมื่อใดก็ไปทำประชามติกันเมื่อนั้น
อันนี้แสดงให้เห็นถึงผมให้ความสนับสนุนในการเรื่องของ
การแก้ไขรัฐธรรมนูล
ตามที่ทุกคนเรียกร้องว่ามันจะต้องปิดสวิตช์สวบ้าง
สวจะต้องไม่มีสิทธิ์มาเลือกนายกบ้าง
นะนายกบอกว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่เขาเตรียมไว้อยู่แล้ว
วาระหนึ่งวาระสองวาระสามก็น่าจะเริ่มเห็นเป็นแบบว่า
รูปธรรมมากขึ้นก็น่าจะช่วงเดือนธันวาคม
ทีนี้จะไปทันถึงตรงนั้นหรือเปล่า

เพราะว่าล่าสุดนายกก็บอกว่าวันนี้ ยังไม่ลาออกไม่ลาออก

รู้สึกจะเป็นพุทธอิสระถูกต้องไหมครับ
คุณพุทธอิสระเนี่ยก็อยู่หน้ารัฐสภา

อะไรฮะ คุณหนุ่มฮะข่าวของคุณแล้วถึงเวลาแล้ว

ใช่ใช่ใช่เออผมก็นึกอยู่เว้ยมันคุ้นๆว่ะ ครับ
มันต้องสีสันสดใสหน่อยให้เข้ากับฉาก
ไปเรื่องของยึดรถซุปเปอร์คาร์หนึ่งร้อยสิบล้าน

ครับ อืม ที่คุณดำอ่านไปใช่ไหม เอ่อ

แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็คือแน่นอนจากกรณีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเข้าไปทลายเครือข่ายแก๊งพวกเว็บไซต์พนันออนไลน์นะครับ
โดยมีการจับกลุ่มนายแทนไทยนรงกูลนะฮะพร้อมกับพรรคพวกอีกห้าคนตามหมายจับของศาลอาญา
แล้วก็มีการยึดของกลางเนี่ยนะฮะเป็นเงินสดหนึ่งล้านบาท
รถยนต์หรูสิบเอ็ดคันนาฬิกาเครื่องประดับสมุดบัญชีห้าสิบบัญชี
แล้วก็มีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเปิดบัญชีจำนวนมากนะฮะมีคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ยี่สิบหก ชุด
โทรศัพท์มือถือกี่เครื่องรู้ไหมร้อยแปดเครื่อง โอ้โห ก็เขาทำออนไลน์เนาะ
มูลค่าทั้งหมดนี่นะเจ็ดสิบห้าล้านบาทล่าสุดนะครับวันนี้เลย
พลตำรวจตรีสันติชัยนิรามัยนะฮะท่านเป็นผู้การสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เป็นหัวหน้าศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
หรือว่า ท่านไม่ได้มีการเปิดนะฮะว่าจากการขยายผล แล้วก็ติดตามยึดทรัพย์นะฮะ
พบว่ามีการนำทรัพย์สินไปซุกซ่อนในโกดังแห่งหนึ่งซึ่งไม่มีชื่อ
ซึ่งโกดังแห่งนี้เนี่ยอยู่ในซอยบางใหญ่บางครูรัฐที่นนทบุรี
โดยไปพบมูลค่ารวมกว่าหนึ่งร้อยสิบล้านบาท
ปรากฏว่ามีดารานุ่มรายหนึ่ง
เป็นคนที่เคลื่อนย้ายรถทั้งหมดเนี่ยออกจากบ้านของผู้ต้องหาซึ่งเขาไปจับ
แต่ดารานุ่มรายนี้นะฮะไปขับรถเหล่านี้เนี่ยแล้วเอาไปซ่อนเอาไว้
เนี่ยครับเบื้องต้นนะฮะเจ้าที่ตำรวจก็ทำการตรวจยึดรถทั้งหมด
กลับไปส่งตรวจนะฮะที่สำนักงานกองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
พร้อมกับมีการประสานนะฮะสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินกรมสรรพากร นะครับ ครับ
แล้วก็มีการดำเนินการนะฮะเกี่ยวกับตัวทรัพย์สิน
รวมไปถึงกำลังมีการขยายผลนะฮะเรื่องของบุคคลที่เกี่ยวข้องด้วย
จะมีการอายัดบัญชีเงินสดเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการตรวจสอบเส้นทางเงินของผู้ที่เกี่ยวข้อง
ดาราคนนี้ก็น่าจะต้องมีการถูกตรวจสอบด้วยฮะจะมีการสืบสวนนะฮะ
หาตัวบุคคลที่ช่วยเหลือในการยักย้ายถ่ายเทรถหรูจำนวนสี่คันนี้นะครับ
เพื่อมาดำเนินคดี นี่ดาราคนนี้คือใคร
คันนี้ก็เก้าสิบล้านพอดี เขาบอกว่าร้อยมาร้อย ร้อยกว่าล้านร้อยสิบสามล้าน คันไหนแพงสุดคะ ก็ ก็เจ็ดสองอ่าแมคคาเรนนะ แมคคาเรนน่าจะแพงสุดนะพี่หนุ่ม อ่า อ่า ใช่

คันนี้น่าจะแพงสุดแล้วก็ลอง

ก็ขยายผลไปเจอแล้วก็รู้ว่ามีดาราคนหนึ่งขับไป อืม

นี่อยากรู้มากเลย นะฮะ คือดาราคนเดียวขับสี่คันไปไปเก็บไว้ เออนี่ผม ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เห็นเขาว่างั้นนะก็คือไม่รู้จะขับกี่คันแค่คันเดียวก็โดนแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าเหมือนกับ เพราะมันเหมือนการโยกย้าย เนี่ยก็เดี๋ยวต้องไปตามดู
ครับผมพี่หนุ่มรู้ไหม ไม่รู้ อยากรู้ แองจี้ยังไม่รู้เลยอะ
คุณรู้ไหม ไม่รู้อะอี บ้าที่จะไปรู้ได้ไง ล่ะ แม่ เขา ตามหากันอยู่วันนี้
เหมือนที่จริงเขาเหมือนเขายังไม่อยากจะให้พูดเพราะว่ามันยังมีผลต่อคดีไง คือถ้าพูด
ไม่ใช่ ของผมนี่เป็นโตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ โอ้

เอ้าพักสักครู่นะฮะ เดี๋ยว ช่วงหน้ากลับมาครับเอา พักแล้วเหรอ

ครับผมอะกลับมาอยู่ต่อนะฮะ ดูอะไร ดูอะไร

วันก็นั่งดูว่าใครทำอะไรกันอย่างนี้

วัน ว่างก็เนี่ยก็ระหว่างรอ ไม่มีอะไรว่าง
โฆษณาก็นั่งดูอีทอยปฐมพงศ์ทำอะไรส่วนใหญ่

ไม่มีการเตรียมสคริปต์ ไม่พอดีอ่านมา

ไปดูเรื่องนี้นะคือผู้หญิงคนหนึ่งเขาย้ายหอปรากฏว่าไปถูก

คือเขาบอกว่าเจอข้อเสนอนะ ถ้าทำได้ไม่คิดเงิน
ก็คือทำให้ห้องเหมือนไม่มีคนอยู่เขาจะไม่คิดค่าปรับ
เนี่ยนะฮะคือมันกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงมากบนโลกออนไลน์นะ
ที่ถูกเจ้าของหอพักแห่งหนึ่งปรับเงินค่าสิ่งของชำรุดโดยมีการระบุนะครับ
เตือนสำหรับคนที่จะหาหอใหม่นะคะ

ผ้าม่านเนี่ยไม่รู้เปื้อนเยอะแยะอะไรยังไงไม่ได้ถ่ายไว้
เพราะเขาถอดออกจะไปซักคิดห้าร้อย แต่ไม่ได้ทำอะไรกับผ้าม่านเลย อืม
รูดไปรูดมาเขาบอกเปื้อนอาจเป็นตอนถูพื้น

ครั้งแรกเลยกับการย้ายหอและถูกปรับเงินเนี่ย ห้าพันหกร้อยสี่สิบ บวกค่าห้อง
น้ำไฟแล้วก็บวกน้ำไฟนะฮะดีที่ยังมีมัดจำไม่งั้นคือโดนแน่ๆคือ ห้าพันหกร้อย
นี่จ่ายส่วนต่างนะฮะสามพันสี่ร้อยบาทไม่งั้นคือไม่ได้ย้าย
ทางหอแจ้งว่าเป็นของใหม่ทั้งหมดไม่เคยมีคนอยู่อะอันนี้เข้าใจ
แต่ที่เราติดใจคือปรับขนาดนี้เลยเหรอ ขอลดก็ไม่ให้อืม
และเจ้าของเนี่ยบอกว่าถ้าทำให้ได้เหมือนไม่มีคนอยู่ ถึงจะไม่คิดเงิน

ก็ที่เราขาดค่าเช่าก็จ่ายค่าเสื่อมอยู่แล้วถูกป่าวะ

ทางคนเช่าเขาก็บอกอย่างนี้บอกว่าเราจะเพิ่งอ่านของสคบ.
ก็คืออะไรที่ชำรุดจากการใช้งานปกติผู้เช่าไม่ต้องจ่าย
หอพักจุดจุดตรงข้ามนิคมโดนจริงไม่ขำเลยอะ
เพราะก็ต้องเอาเงินมัดจำคอนโดใหม่แก้ไขใหม่นะจาก หกพันสี่ร้อย เป็น ห้าพันหกร้อยสี่สิบ ค่ะ
ลบค่าน้ำค่าไฟออก บิลรายเดือนดูได้ในโพสต์ค่ะ
ม ก็มีการพูดถึง วงวงก็ปรับหนึ่งพันอันนี้ลอกปรับห้าร้อย นี่ มาแบบ
โหดมากเลยอะนะฮะ โหดพี่โหดไป อันนี้ถือว่าโหดไหม ส่วนใหญ่ทุกคน พี่ใช่อันนี้คือเอาเรื่องได้นะ
ใช่เพราะว่าถ้าส่วนใหญ่แล้วถ้าปรับเนี่ยมันคือต้องชำรุดจริงใช้งานไม่ได้
พังเอาหมามาเลี้ยงเอาแมวมาเลี้ยงอะไรกันอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเมื่อกี้นี้
ถ้าอย่างเมื่อกี้นี่ไม่ควร ไม่ควรถ้าสมมุติคุณเอาหมามาเลี้ยงแล้วหมาไปทำของเขาพังหรืออะไรมากๆอย่างเงี้ย
แต่อย่างนี้คือเราเช่าทุกวันทุกวัน เป็นรอย เนี่ย เนี่ย อืม มันก็ต้องเราเช่าก็คือต้องเสียค่าเสื่อมอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ ถูกต้อง
ฮะแต่อันนี้มันเกินไปพี่ว่ามันเกินไปนะเพราะปกติแล้วที่เขาปรับกันคือสมมุติว่าถ้ามันเป็นรอยปุ๊บเนี่ยมันต้องเห็นไม้ข้างในแล้วก็หักลงไปหรือบุบลงไป
หรือสมมุติกระจกแตก ถูกต้อง บานเกล็ดหัก ของชำรุดแน่นอน
ก็บอกเขาเข้าใจเพราะพังเยอะเมื่อกี้นี้ ทาผนังสองฝั่งหนึ่งพัน ผนังนี่คือ
ไม่แต่ถ้าสมมุติเอาจริงถ้าคนมันไม่มีเงินแล้วมันก็ต้องหาเงินไปมัดจำ

ที่ห้องน้ำไงที่วางของ ที่วางของเก่าพี่
อ๋อมันโยกเหรอหรือเก่าหรือเก่าเหรอ นี่ปรับหนึ่งพัน อันนี้อันนี้ลอยบนบน บนเตียง
นอน นี่ลอย อ่าฮะน่าอาจจะเป็น ลอยดวงดวงลอยอะไรอะ
แบบว่าทานกาแฟแล้วหก เธอถามว่าอะไรนะ เป็นรอยดวงดวงไหม เขาฉี่รถที่นอนมั้งเธอ บ้านพี่หนุ่มนี่ต้องปรับ สี่พันห้าร้อย ที่นอนพี่หนุ่มเนี่ย
เวลาเขาเราจะออกมันมีค่า เสื่อม เขามีค่าปรับที่เราจ่ายไว้อะค่าหนึ่ง รูปเฟรม

เจ้าของตึกทุกตึกพยายามจะเอาค่ามาจำคืนเราให้น้อยที่สุดอยู่แล้ว

ไปนี่ดีกว่าฉันอ่านข่าวที่สร้างสรรค์ดีกว่า

อุ้ยตกใจอีกแล้ว

เกิดที่ตำบลบ้านม่วงตกใจไหมบ้านม่วงรู้จัก

เมื่อก่อนฉันก็เคยเห็นเวลาฉันปล่อยปลา เอาแล้วยัง

เขาบอกว่าไปออกหาปลากลางดึกแล้วพบปลาไหลสีทองเนี่ย

วัดลำตัวประมาณเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตร

หกแปดแปดหนึ่ง ราชบุรี

นางรุ่งฤทัยสร้อยอากาศ

คุณรู้นะเขาชื่ออะไรนามสกุลอะไรอายุเท่าไหร่

ตนเนี่ยได้ออกไปหาปลาที่บึงกระจับ

ใกล้เวลาเที่ยงคืนกี่โมงคุณแม่ มึงก็ไปถามมึงก็ดู

ทุ่มห้าเก้า ถามได้ยังไงใกล้เวลาเที่ยงคืนมากี่
สงสัยแล้วก็มีหน้าที่ตอบเวลาเขาถาม
ถามได้ยังไงปัญญาอ่อนทั้ง

ปรากฏว่าใกล้เวลาเที่ยงคืน

พบปลามีดวงตาประกายแดง

เมื่อเดินเข้าไปดูแล้วก็ใช้ไฟฉายเนี่ย

นอนนิ่งอยู่ในน้ำ นี่นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ อันนี้คืออะไรอันนี้วงกลมอะไรวะ มันเป็นด่าน นี่เสียงนิ่งมาก เลขไงพี่ เลข
ต้องหนีแต่นี่ไม่หนีนอนนิ่งไม่ยอมหนี

จับปลาไหลขึ้นมา ก็นำมาเลี้ยงสิเธอ พอจับแล้วเป็นไง เออ
เชื่อว่าปลาไหลเนี่ยจะมาให้เงินให้ทองให้โชคให้ลาบแล้วก็เป็นโชคดี
นี่นี่เห็นไหมตาแป๋วเลยเห็นไหม เออนี่ ตาแดงด้วย กินน้ำพริกมามันเชื่อง
ปรากฏว่าทางด้านนายวรรณยูนะครับกล่าวว่าหลังจากที่นางรุ่งฤทัยเนี่ย
ซึ่งเป็นน้าเขาเป็นน้ากันนะได้นำปลาไหลสีทองตัวนี้เข้ามา
มันดาของตนจึงเลี้ยงเอาไว้นะไว้โดยที่ตนกับแฟนสาวเนี่ยก็ช่วยกันดูแลปลาไหลตัวนี้แหละ
ซึ่งเป็นที่น่าแปลกฮะเมื่อปลาไหลทองตัวนี้มีสีเหลืองทองอร่ามสวยงาม
และที่ทำให้คนในบ้านต้องตกใจเนื่องจากข้างลำตัวช่วงหัวด้านซ้ายเนี่ย ปราที่ถ่ายเมื่อกี้
ฏเลขอย่างชัดเจน ครับผมเดี๋ยวดูนะนี่นะฮะ อะไรนี่

เออเออเจ้าอาวาสให้ไอ้ไข่ฉันมาองค์ด้วย

ก็ยังไม่ได้ไปราชบุรีอะก็นั่งจัดรายการอยู่กับเธอน่ะ

ก็ฉันนั่งจัดรายการอยู่กับเธอตั้งแต่หกโมงเย็น

เธอถามได้ยังไงอะไรคำถามบ้าบอกันเนอะ

ก็ฉันอยู่กับเธอนั่งรายงานข่าวอยู่กับเธอรายงานสถานการณ์

ฉันรู้แต่ว่าเขาไม่ได้ทำเอาอาหารเขาเอามาเลี้ยง

เขาจะไปหาปลาอะไรจริงแล้วใจเขาอะ

ตอนที่ก่อนจะปลาไหลเขาตั้งใจจะไปหาปลาอะไร

ก็ไม่ใช่บ้านพ่อบ้านแม่ฉันจะไปรู้ว่าแถวนั้นมีปลาอะไร

ฉันก็งงงถามเขาจะไปหาปลาอะไร

แล้วฉันจะไปรู้ได้ไงว่าแถวนั้นเขามีปลาอะไรหา
แต่มันเป็นตามองตาเป๋าเลยตาแดง

ขออนุญาตอ่านข่าวครับผม

เตือนอีสาน ห้า จังหวัดเตรียมรับมือกับพายุโซเดลนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ครับนางสาวกรวีนะครับผมนะฮะ
สิทธิชีวภาคครับรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาครับ
รักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะได้ออกมาประกาศเรื่องพายุโซเดลนะครับ
ระบุว่าพายุโซนร้อนโซเดลนะพายุระดับสามนะครับบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนเนี่ย
ว่าเคลื่อนขึ้นชายฝั่งประเทศเวียดนามเนี่ยตอนบนในวันนี้นั่นเองนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะอ่อนกำลังลงตามลำดับนะครับ
ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนแล้วก็ลมแรงบริเวณ
จังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญแล้วก็อุบลราชธานีนะครับ
ล่าสุดครับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเรื่องพายุดิเปรสชันโซเดล
พายุระดับสองครับได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองดองฮอยประเทศเวียดนามแล้วนะครับ
และได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนครับ
ส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเล็กน้อยกับมีลมแรงนะครับ
ทั้งนี้นะฮะขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา
แล้วก็สามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา
หรือสายด่วนพยากรอากาศ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง นะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม
อย่างที่บอกกันรู้สึกจะเป็นอีสานตอนบน ใช่ครับ

นครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานี
ฉันอยู่นครพนมพอดีเลยเธอ สามสิบสามสิบเอ็ด อืม
ไปทำอะไร ไปมุกดาหารไปตามคชาพาไปดูไง อ๋อ

ไปถ่ายสะพานที่สะพานตอนที่เขาสร้างแม่น้ำโขง
ที่มุกดาหารอะ อ๋อที่มีปรากฏการณ์ใช่ไหม

คนตายเยอะอะไรอย่างนี้ที่เขาเชื่อ
แบบว่าไปไปสร้างสะพานทับแบบว่าทับที่

ฉันจะพาเธอดำนะ

คุณบอกคุณจะไปถ่ายตรงนั้นแล้วมีคนโดดน้ำเลยไปทับที่
ผมจะถามคุณว่าคุณจะดำน้ำไปดูไหม

พิสูจน์ไหมพิสูจน์ไหม
สูตรดำน้ำดำปุ๊บปุ๊บไปดู

ยังไม่ตอบคำถามแล้วคุณจะดำน้ำหรือเปล่า

เธอทำรายการที่สัมภาษณ์การฆ่ากันตาย
เธอก็ลองให้เขาฆ่าเธอเล่นสิว่าตายแล้วไปยังไง

ไปสร้างทับหลังพญานาค
ผมก็เออถามว่าคุณจะดำลงไปดูไหม
ว่าไปทับตรงส่วนไหนของพญานาค

ไม่น่าพูดเลยว่าฉันจะไป

บอกไปแล้วเล่าไปแล้วไง

เผยเลขเด็ดด้วยสักครู่เดียวอ่า

ทำได้

อีกหนึ่งข่าวที่วันนี้คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
คุณนวัดกับคุณปุ๋ยพรทิพย์

จากกรณีที่คุณปุ๋ยพรทิพย์เนี่ยนะครับ
มิสยูนิเวิร์สปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้าเนี่ย
ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คถึงสถานการณ์ในประเทศไทย

โดยมองย้อนกลับไปถึงรากเง่าที่ปลูกฝังในฐานะพลเมืองไทย

และกระตุกให้คนไทยได้คิดถึงวัฒนธรรมต่าง
พร้อมภาวนาให้ประชาชนคุ้มครองและก็รับฟัง
ให้ประเทศยังคงแบบอย่างความสง่างามและมีเกียรติ
ล่าสุดคุณนวัดอิสระไกรศรี

ได้อ่านที่คุณปุ๋ยให้ความเห็นในเรื่องสถานการณ์ในบ้านเมืองไทยแล้ว

อยากชวนคุณปุ๋ยมาอยู่เมืองไทยยาว
สักพักอาจจะเข้าใจมิติต่างมากขึ้น
เพราะเมืองไทยต่างจากอเมริกามากครับ
และที่สำคัญเมืองไทยไม่มีทุ่งราเวนเดอร์

ชีวิตของปุ๋ยพรทิพย์เขาก็เหมือนเจ้าหญิงถูกต้องไหมล่ะ
ก็ที่ติดกับที่เกิดไฟไหม้ไงไฟป่าน่ะ

อยากให้มาอยู่ที่นี่จะได้รู้ว่าทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอย่างนี้หรอ ถูกต้อง
เช้านี้คุณแต่งตัวเหมือนพนักงาน

คุณมันเป็นสไตล์ใช่ไหม

ไม่ไม่ติดต่อรายการเราเนี่ยวางไว้ช่วงเบรกสามเบรกสี่

สี่สิบเอ็ดห้าศูนย์ ส่วนหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง

ที่กำลังฮอตฮิตในแอปพลิเคชัน

ไม่ต้องผ่าตัดอยู่นี่ไง เออถามจริงต้องผ่ามั้ยจริงๆแล้วอะ ไม่ต้อง ที่จริงมันต้องผ่าแต่ฝังเข็มมาแล้วดีขึ้น

ดำอะจริงๆแล้วต้องผ่าทำไมถึงไม่ผ่าถามนี่อยากรู้ จะผ่าแล้วไม่ได้พูดปีนึงก็ไม่เอาไหม เออ อ๋อไม่ได้พูดปีนึงเลยเหรอ ย้ายไปเบรกหน้า เสียงแบบนี้ดีกว่าแต่นี่ดีขึ้นเยอะแล้วพี่หนุ่มเมื่อก่อนมาตอนเช้าได้ได้ได้หนักกว่านี้เยอะพี่ ต้องไม่ผ่าต้องห้ามใช้เสียงหนึ่งปีอะ คือห้ามใช้เสียงหรือห้ามใช้ปาก ห้ามใช้ปากจะติดเชื้อได้ไง
เป็นสิ่งที่เลยไม่อยาก ทำ หนุ่ม เลวเร็ว เบรกอีบ้า มันต่างกันนะ ห้ามใช้เสียงห้ามใช้ปากอะ เพราะเวลาคุณต้องกินข้าวกินอะไรอย่างงี้ผมหมายถึง อย่างนั้น เออเออเออ ถูกถูกต้องนะฮะ ว่าคุณเหนื่อยกับหนุ่มจังเลยอะแล้วจะไปผ่าทำไมอยู่ดีๆจะไปผ่าเสียงทำไม เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
เดี๋ยวไปฝังเข็มอีกรอบสองรอบก็ดีแล้วล่ะมด นะฮะโอเค จริงเหรอ โอ้ไม่อีกรอบสองรอบหรอกเธอ เป็นปีนู่นที่ฝังมาตั้งเป็นปีแล้วยังไม่ได้เห็นจะฉายเลย เหรอ
ถ้าอีกปีนึงฝังแล้วยังไม่หายก็ฝังร่างไปเลยแล้วกัน
เอาเบรกก่อนแล้วกันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสักครู่เดียวครับผม
อ่านะครับก็ไปดูเรื่องของคุณมดดำทำบุญเนี่ยคุณพ่อรักพ่อมาก
ไม่ได้รักพ่องง คุณไม่รักพ่อแล้วคุณจะรักใคร

คุณเล่าให้พ่อคุณเล่าคุณเล่าให้คุณชมฟังดิ

คือคุณมดดำอะนะฮะเขาไปทำรายการมูไนท์กับผม

อืม นะครับตอนนั้นน่ะคือหลวงพ่อเจ้าอาวาสเองเนี่ย
ก็ไม่สบายป่วยเป็นโรคปอดเป็นวรรณโรค

แล้วก็เพิ่งจะออกมาตอนนั้นหลวงพ่อก็บอกคิดในใจว่ากำลังจะตายแล้ว

นี้เลยแกบอกท่านบอกท่านกำลังจะตายแล้ว
แต่ท่านก็นึกได้ว่านั่นก็พยายามแบบเหมือนกับเหมือนพูดในใจว่ายังตายไม่ได้

คือถ้ารอดไปเนี่ยจะกลับไปบูรณะตัวโบสถ์ใหม่

ปรากฏไปถึงเสร็จปุ๊บคุณพระดำไปเห็นเนี่ยก็เลยเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้

ในการระดมทุนต่างๆนานานะฮะจนกระทั่งสุดท้าย ยกค่าตัว พระไปเลย อ้าว หนุ่มไม่ให้ ฉันให้หมดเลย มดดำให้ไหมเหรอ ผมให้ไปหมื่นหนึ่งในวัน
แรกในวันแรกผมให้ไปแค่หมื่นผมให้ไปหมื่นนึงครับแล้วทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่า
คุณมดดำก็เข้าไปเข้าไปดูแล
ปรากฏว่ามีจดหมายมาถึงคุณพ่อคุณมดดำ

บอกว่าให้ไปกระถิ่นวัดนี้
คือปรากฏว่าพ่อมดดำมาเปิดดูกลายเป็นว่า
วัดนี้ลูกศิษย์คือลูกชายตัวเองวัดเดียวกัน

ถูกไหมผมเล่าถูกไหม อ่า สุดท้ายก็เลยเนี่ยเขาก็เลยไปด้วยกันพ่อลูก เอออันเนี้ย โอ้โห
สุชาติท่านก็พูดบอกว่าเชื่อไหมเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ย
ตั้งแต่ไอ้เด็กคนนี้มันเกิดมาเนี่ย

ใช่พานบุญไม่รู้ว่าฉันได้มาที่เขาให้ไอ้ไข่ฉันอะศูนย์ห้า

คือที่วัดเนี้ยก็จะมี จุดขายอย่างนึงคือพานบุญ พานบุญ
นะครับก็คือเป็นเหมือนแบบเปล่าโนรานะฮะก็จะมีการแสดงอะไรที่
อะไรอย่างเงี้แล้วเขาจะเหมือนกับที่นั่นเขาจะนับถือพานบุญกัน
ก็เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่อง แล้วโบสถ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังหมดที่ไปสร้าง
ก็ถือว่าเสร็จแล้วเนาะ เมื่อ ก่อนแบบไม่ใช่อย่างเงี้ยเนาะ อืม เสร็จแล้วนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ๋อฮะ
นะครับสวยงามอนุโมทนาสาธุด้วย แน่นอนครับเราไปติดตามการชุมนุมกันต่อนะครับ
กับไทยรัฐนิวโชว์ไปไล่เรียงกันทั้งที่ในรัฐสภา
ตอนนี้เขาอยู่ถนนในถนนไหนนะ ตอนนี้ลงถนนไหนแล้ว
อยู่ถนนถนนสามย่านนะ ผมฟังคุณมาพูดเมื่อกี้ตั้งแต่เบรกแรก
กินไก่ทอดกับข้าวเหนียว นะฮะแน่นอนเดี๋ยวมีจะมีการตั้งแต่ว่าใน
บรรยากาศจากรัฐสภา คุณต้องพูดถนนด้วย
เออถนนอะไรก็เรื่องของเขาเถอะฉันจำไม่ได้แล้วนะ
โอเคครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีฮะ